คุณผู้ชมคะเพลงขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
เป็นเพลงที่คุณเป้วงมายเป็นคนแต่งแล้วก็ร้องเองนะคะ
คุณเป้ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกแรงบันดาลใจสำหรับการจัดทำบทเพลงนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะน้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ
บดินเจริญราชหรือเป้วงไม้นักร้องชื่อดัง
ผู้ถ่ายทอดความรู้สึกจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ผ่านบทเพลงเทิดพระเกียรติขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ที่เขาทั้งแต่งเนื้อร้องทำนองและขับร้องเอง
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงแรงบันดาลใจในการจัดทำบทเพลงนี้
เพราะว่าอยากจะให้คนรุ่นหลังที่อาจจะเกิดไม่ทันในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้รับรู้และตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวไทย
ที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาทเรื่องความดีและความเพียรมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ
พูดถึงเพลงข้ารองพระบาทสุชาติ อ่าเป็นไงบ้าง
ที่อาจจะเกิดมาไม่ทันในรัชสมัยพระองค์

ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้มีโอกาสถวายงานท่าน
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบการส่วนพระองค์นะครับ
แต่ว่าผมรู้สึกว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต
มันเป็นมงคลของตระกูลของเรา
ของนามสกุลของเราที่มีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่าง
เพื่อที่จะเทิดไทยองค์ราชันของเราที่เป็นที่รัก
ยิ่งผมอยากจะเจริญรอยตามพระบรมราชวาสหลายอย่าง
แต่หลักที่อยากจะทำได้คือผมอยากจะเป็นคนดี
อย่างที่ท่านอย่างที่ท่านได้เคยให้พระบรมราชวาสไว้หลายครั้งนะครับผม
เพราะว่าการเป็นคนดีมันช่วยได้หลายอย่าง
ว่าจะเป็นจากตัวเราเองสังคมรอบข้างแม้กระทั่งประเทศชาติ

ความเพียรพยายามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะคลองตนให้กลายเป็นคนดีได้นะครับผม
แน่นอนที่สุดว่าถ้าเรามีความเพียรแล้ว
ปัญหาใดก็จะเอาชนะเราไม่ได้เพราะเราจะสู้อยู่ตลอด

คนเราล้มได้แต่ต้องลุกได้ด้วยนั่นแหละครับคือความเพียร